ที่โรงเรียนวัดลาดประดุกนะฮะที่นนทบุรีนะครับ
เด็กนักเรียนชายชั้นมสามน้องโชค
นั่งเรียนคอมพิวเตอร์อยู่ช่วงบ่ายเนี่ย

เบ้าตาแทบหลุดแล้วก็เสียชีวิต
ทีแรกบอกกันว่าแป้นคอมพิวเตอร์มันระเบิด
ล่าสุดนะฮะหลังจากที่ทราบความชัดเจนแล้วเพราะมีเพื่อนร่วมชั้นสารภาพว่าเอาปืนมาโรงเรียน
แล้วปืนลั่นไปโดนน้องไปโดนเพื่อน ช่วงค่ำที่ผ่านมากู้ภัยไปงมหาปืนที่ใช้ก่อเหตุเจอแล้วนะครับ
ที่เด็กบอกว่าอาศัยช่วงชุลมุนโทรเรียกเพื่อนให้มารับแล้วเอาปืนมาทิ้ง
เป็นปืนไทยประดิษฐ์ยังไม่ทราบขนาดนะฮะ เดี๋ยวต้องให้ชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
หลังจากเจอปืนนะครับพันตำรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์ ภูมิกับการสภบางบัวทองบอกว่า
ตอนนี้ได้คุยกับพยานในที่เกิดเหตุไปหกคน ได้คุยกับคนที่ช่วยเหลือเอาปืนไปทิ้งอีกห้าคน
รวมเป็นสิบเอ็ดคนทุกคนเป็นเยาวชนทั้งหมด และให้การไปในทิศทางเดียวกัน
พอนำมาประกอบกับหลักฐานในที่เกิดเหตุจึงสรุปได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นเพราะน้องคนที่ก่อเหตุที่เป็นเพื่อนกับน้องที่เสียชีวิตเนี่ยเอาปืนไทยประดิษฐ์มาจากเพื่อน
แล้วเอามาโชว์ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์แล้วมีเหตุเกิดขึ้น
ซึ่ง เกิดเหตุปืนลั่นใส่น้องโชคจนเสียชีวิตแต่ไม่ทราบว่าปืนลั่นเพราะอะไรนะฮะ
ทีนี้เนี่ยทำไมตอนแรกข่าวถึงออกมาบอกว่าเป็นคอมพิวเตอร์ระเบิดแป้นพิมพ์ตรงนั้นนะฮะ
ภูมิกับการสพบางบัวทองยืนยันว่าครูในชั้นเรียนไม่ได้ช่วยปกปิด
เพื่อไม่ให้เด็กมีความผิดนะครับแต่น่าจะเป็นเพราะว่าฟังจากเด็กที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ยืนยันได้ว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่แป้นคอมพิวเตอร์ระเบิด

คดีนี้จบแล้วไม่มีไม่มีประเด็นอย่างอื่น
เด็กเอาปืนไปโชว์แล้วมันลั่น
แล้วเราได้ตัวหมดแล้วทุกกระบวนการนะครับ
น้องได้บอกสาเหตุไหมครับว่าทำไมต้องถึงเอาปืนไปโชว์เพื่อนนะครับ
วัยรุ่นครับวัยรุ่นวัยรุ่นอยาก

คดีนี้หมดจบกระบวนการทุกอย่าง
แก้ข่าวเรื่องคอมพิวเตอร์ระเบิดเพราะเดี๋ยวมันจะลามไปไกลครับ
คือบทสรุปไม่ใช่การที่เอาปืนมายิงเพื่อนถูกไหมครับ

อันนี้จากการสืบและประกอบที่เกิดเหตุมันเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าหลังเกิดเหตุเด็กตกใจหรือหลบหนี
ไม่หลบหนีแต่เอาปืนไปซ่อน

ถูกแจ้งข้อหาตอนนี้เบื้องต้นนะฮะก็คือเรื่องพาอาวุธปืนกับเรื่องยิงปืนนะครับ
ส่วนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำก่อนนะครับ